เช้าวันนี้ก่อนที่เราจะไปตรวจสอบสภาพอากาศกันในประเทศไทยของเรา
รวมถึงเรื่องพายุที่ตอนนี้เกาะตัวขึ้นแล้วนะครับ
เราไปชมหนึ่งเหตุการณ์ครับเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมในประเทศจีน
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าก่อนหน้านี้ในประเทศจีนนั้นเนี่ยนะครับ
มีฝนตกอย่างต่อเนื่องแล้วก็ฝนที่ตกลงมานั้นบางจุดบางพื้นที่

และนี่ครับเป็นภาพคลิปวิดีโอที่ได้แชร์กันเมื่อวานนี้

เป็นภาพของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับ
มีกระแสน้ำพัดอย่างรุนแรงเข้าไปในห้างสรรพสินค้าครับ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้ข้าวของเครื่องประดับแตกเสียหาย
พนักงานก็ได้แต่ยืนงงครับทำอะไรไม่ถูก
บางคนก็ส่งเสียงกรีดร้องเมื่อกระแสน้ำเพิ่มความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
การนะครับใครจะไปจีนในระยะนี้โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง

แล้วทางอุตุนิยมวิทยาของประเทศจีนก็มีการคาดการณ์นะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปฝนมีโอกาสตกในเมืองจีนอย่างน้อยสามวันเต็มๆนะครับ
ดังนั้นต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
ใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าว
จากเมืองจีนครับกลับมาที่เมืองไทยของเรา
ตอนนี้สภาพอากาศยังคงน่าจับตามอง
และที่สำคัญครับสุดสัปดาห์นี้มีหลายพื้นที่มีโอกาสเสี่ยงที่จะต้องเจอฝนตกอย่างหนักเลยทีเดียว
ดังนั้นการท่องเที่ยวเดินทางการวางแผนการใช้ชีวิตนั้นถือว่ามีความสำคัญ
และแน่นอนครับหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะเข้ามามีบทบาทต่อลักษณะอากาศเมืองไทย
โดยถ้าหากเราดูจากภาพถ่ายดาวเทียมจะสังเกตว่าตอนนี้มีการก่อตัวของพายุเกิดขึ้น
ถึงแม้ว่ากำลังจะไม่แรงมากนักนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
คาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนาความรุนแรงได้อย่างต่อเนื่อง
โดยตอนนี้พายุลูกดังกล่าวเคลื่อนที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง
หรือว่าบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศฟิลิปปินส์
พายุลูกนี้จากการคาดการณ์จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยนะครับ
ก็จะมีทิศทางเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งโดยมีการคาดการณ์ว่าในวันพรุ่งนี้
พายุลูกนี้จะมีการเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลาง
แล้วก็สลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณดังกล่าวครับ
แม้ว่าพายุลูกนี้จะไม่ได้เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราโดยตรง
แต่ก็จะมีบทบาทสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศในเมืองไทย
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้านะครับ
มีอย่างไรมาชมภาพภาพนี้กันนะครับ
จากกำลังของพายุลูกนี้จะมีการดูดเอากระแสลม
ซึ่งเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกกลุ่มในเมืองไทยของเรา
รวมไปถึงในบริเวณอันดามันให้มีกำลังแรงขึ้นโดยดูดเข้าสู่จุดศูนย์กลาง
ดังที่เห็นอยู่ณขณะนี้แน่นอนครับ
แรงแบบนี้เนี่ยนะครับจึงสามารถที่จะเหนียวนำเอากลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ที่ก่อตัวในบริเวณอ่าวเบงกอ
ถ้าหากเราดูกราฟิกต่อไปครับจะสังเกตว่ามีการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝน
กลุ่มฝนยาวเลยนะครับตั้งแต่บริเวณอ่าวเบงกอฝั่งตะวันตกมาจนถึงฝั่งตะวันออก
กลุ่มฝนเหล่านี้เองก็จะมีลักษณะการดูดเข้าสู่จุดศูนย์กลางของดีเพรสชันลูกนี้นะครับ
สังเกตว่าดีเปรชั่นลูกนี้มีการดูดเอากลุ่มฝนเข้าไปสู่จุดศูนย์กลางดังนั้นพื้นที่ภาคอีสานครับ
กลุ่มฝนบริเวณดังกล่าวก็จะถูกดูดเข้าไปด้วยดังนั้นฝนเน้นในวันนี้ส่วนใหญ่จะเน้นในบริเวณฝั่งตะวันตกรวมถึงภาคกลางตอนล่างภาคอีสานนะครับ
เช่นเดียวกันบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ก็จะถูกดูดเข้าไปสู่บริเวณจุดศูนย์กลางของ depression ลูกนี้
จากเรื่องของฝนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสุดสัปดาห์แล้ว
เรื่องของคลื่นครับยังคงต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนทั้งอ่าวไทยตอนบนอันดามันตอนบน
ชาวเรือนักท่องเที่ยวที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้
เดี๋ยวเรามาดูนะครับการเปลี่ยนแปลงลักษณะการเกิดฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปเป็นอย่างไรจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีของเรา
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพภาพนี้ก่อนนะครับ
ภาพนี้คือการคาดการณ์สถานการณ์คลื่น
คลื่นสีเขียวคือบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
สังเกตว่าปกคลุมเป็นวงกว้างตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับ
ในขณะที่บริเวณฝั่งอ่าวไทยตอนบนยังมีโอกาสเจอคลื่นสูงเป็นระยะนะครับ
วันนี้ช่วงสายคลื่นอาจจะสูงบริเวณจังหวัดประจวบคิริขันธ์ชุมพรเพชรบุรีนะครับ
ดังนั้นใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
นอกจากนี้เองถ้าหากเราคำนวณสถานการณ์ฝนที่จะเกิดขึ้นในเมืองไทยของเรา
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเยอะเป็นพิเศษนะครับ
จะสังเกตว่าฝนส่วนใหญ่นั้นไปออกันบริเวณฝั่งตะวันตกภาคอีสานจากเมื่อวานนี้ลดลง
แต่ว่าพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด
บริเวณดังกล่าวมีฝนตกติดต่อเนื่องกันมาหลายวัน
บางจังหวัดบางพื้นที่ฝนตกสองวันสองคืนเต็ม
แน่นอนสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือภัยพิบัติที่อาจจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
แล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
ทีนี้เรามาดูการคำนวณสถานการณ์ฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ช่วงสายวันนี้กลุ่มฝนจะมีการก่อตัวบริเวณทางตอนกลาง

ตกหนักแถวบริเวณจังหวัดนครพนม
ภาคตะวันออกแถวบริเวณจังหวัดระยองชนบุรี
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดตราดแล้วก็จังหวัดจันทบุรีนะครับ
นอกจากนี้คำนวณต่อไปนะครับไปจนถึงช่วงบ่ายเที่ยงวันนี้
กลุ่มฝนนั้นจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก

อีสานก็จะมีตกกระจายตัวในบริเวณทางตอนกลางนะครับ
ส่วนภาคเหนือก็มีอยู่บ้างส่วนใหญ่นั้นจะเน้นบริเวณฝั่งตะวันออก
คำนวณต่อไปนะครับจนถึงกลางดึกคืนนี้กลุ่มฝนยังคงเน้นตกบริเวณทางตอนกลาง
เฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
พื้นที่เหล่านี้ต้องระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันรวมไปถึงน้ำท่วมขังนะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝนจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นในวันนี้นะครับ
โดยจะเน้นตกตั้งแต่บริเวณทางตอนกลางไปจนถึงตอนบนของภาคเลยนะครับ
ตกหนักบางจุดโดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางของภาค
ดังนั้นชาวเรือนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปเที่ยวทะเลในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนเป็นพิเศษนะครับ
อุณหภูมิวันนี้ภาคใต้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ
ฝนที่ตกมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นสัปดาห์ทำให้อุณหภูมิบริเวณตอนกลางนั้นลดลงครับ
สูงสุดวันนี้ในพื้นที่ภาคกลางอยู่เพียงแค่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับ
ส่วนภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียต
ทีนี้เรามาดูที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
น่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
อุณหภูมิวันนี้ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุดนะครับต่ำสุด ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ถ้าหากเรามาคำนวณโอกาสการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครรายชั่วโมง
พบว่าช่วงสายเที่ยงวันนี้มีโอกาสเกิดฝนเกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
และถ้าหากเราคำนวณต่อไปพบว่าตลอดค่ำคืนนี้มีโอกาสเกิดฝนตกในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครแน่นอนครับ
ดังนั้นการตรวจสอบสภาพอากาศวางการวางแผนการใช้ชีวิตตั้งแต่ค่ำคืนนี้ไปจนถึงเช้าพรุ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็น
ทีเดียวนะครับนอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติม
ก่อนจากกันครับไปตรวจสอบเวลาละสินอดของพี่น้องชาวมุสลิมทั่วประเทศ
ผมคุปตันนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ

ดัวมันตอนีรมดา